โอเคแหมกำลังเพลินเลยระหว่างพัก มองโทรศัพท์กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
ตัวไม่ได้เลย ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของแพทเรามารู้เรื่องราวของพี่
พิงกี้พิงกี้ก่อน เออนะคะ ตอนนี้พิงกี้ก็ได้เลิกกับสามีไปเรียบร้อย
แล้วคุณเพชรนะคะเจ้าตัวก็กลับมาทำงาน รู้จัก
เต็มตัวแล้ว รู้จักกันใช่ไหม โอเคซึ่งในงานวันเด็กที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ครับฮะ
เราก็เลยไปถามเลย ถามถึงงานละครก่อนแล้วกันเนาะ
เบานางก็ตอบว่าตอนนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องนะคะ

กลางปีใช่ก็อั้นไว้เยอะไง
เพราะว่าจะเริ่มเปิดกล้องช่วงนั้นแหละค่ะ
ตอนนี้ก็มีงานทำอย่างอื่นไปก่อน
ถามว่าอัดอั้นหรือเปล่าในเรื่องของการรับงานอย่างนี้

ไม่ได้ใช่เรื่องแบบอัดอั้นอะไรทั้งสิ้นหรอก
เพียงแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้จัดเขาอาจจะอัดอั้นหรือเปล่า
เท่านั้นเองคือเขาอยากที่จะมาชวนน้องอะนะ
แล้วตอนนี้น้องเขาก็คงแบบว่ายังแบบทำงานไม่ได้อะไรอย่างนี้
แต่พอรู้ว่าได้แล้วปั๊บก็แบบมากันเลย
ก็มีบทหลากหลายนะฮะ
เป็นทั้งนางเอกบ้างก็เป็นนะฮะเป็นนางเอกที่ร้ายก็เป็นนะฮะ
แล้วก็มีรับเป็นบทที่ตัวละครเข้มข้นก็มีด้วย
ก็เลยถามเลยเห็นว่าแฟนคลับเนี่ยอยากให้มาเล่นช่องเจ็ดใช่ไหม
อุ๊ยไม่ทราบค่ะเขาพูดอย่างนี้เสียงนี้เลย
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าวันนี้ต้องเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ช่องเจ็ดเนี่ยนะคะก็ไม่เห็นมีมาติดต่อเลยอะ
แต่ส่วนเวียนะคะเวียเวียเวียสุกลสุกลวัฒน์เนี่ยนะคะเขาก็พูดบอกว่าอยากจะร่วมงานกับพิงกี้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะเราก็เคยถ่ายละครแล้วก็ร่วมงานกันเนาะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เขาก็บอกว่าแฟนๆก็อยากให้กลับมาเล่นเลยนะคะ นางก็สวยขึ้น ข่าวว่าไม่กี่เดือนนี้กลับมาทำ แต่นางสวยนะ เรื่องบอกว่าสวยขึ้นเนี่ย
งานได้ตั้งสิบล้านเหรอ ไม่ขนาด
นั่นแหละค่ะนะแต่ว่าก็เป็นอะไรที่มีความสุขอะค่ะถึงได้ หัวเราะอย่างงี้ไงเข้าใจอย่างนี้ไหม อัปเดตหัวใจหน่อย นะ หัวใจตอนนี้นะคะ ล็อกตายค่ะ อืมสิบล้านเลย ครับ อ๋อเรื่องที่กับสามี

มีความสุขในวันนี้มาก
ความสุขที่ได้อยู่กับคุณแม่

อยู่ในวัยที่ตัวเองต้องทำงาน
แล้วก็คงยังทำงานไปอีกยาวไกลค่ะ
วันนี้นะคะไม่มีใครเข้ามาจีบ
และก็ไม่ให้ใครมา จีบ หนักแน่นหนักแน่น ขออยู่ใน โลก ของ ตัวเองแค่นี้นะคะก็มีอุ้ยตกใจ ยังไง เออเออเออขึ้นลงเร็ว เหลือเกิน
ขับอารมณ์ไม่ดีน้ำในหูไม่เท่ากัน
ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามส่งรถรถติดไม่อยากขับอารมณ์ไม่ดีน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างนี้นะฮะอาจจะไม่นึกว่า
คนที่จะเจอนั้นเป็นดารายอดนิยมสุดรักของประชาชนท่านหนึ่งนะฮะ
นั่นก็คือคุณแอนทองผสมโดนเข้าให้ค่ะ

เพื่อไปงานบวชของพระดุ๊กพานุเดช
พระอาร์ตพลังธรรมเนี่ยค่ะสองวันนี้เองค่ะพี่

ทีนี้การจราจรกรุงเทพมีปัญหาที่จอดรถทางวัดนะฮะ

ไปถึงยังไม่ถึงไหนเลยค่ะแถวหน้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ก็มาจากที่ที่เธอที่เธอมานะที่บ้านเธอนะฮะยัง
อีกนิดนึงก็จะถึงแล้วนะนั่นน่ะ ลงไปไม่ให้ขึ้นแล้วรถติดไปหาคนอื่น

แล้วยังไงล่ะคะเราจะไปฝืนเขาไม่ได้นะคะ

ลงมานั่งรอกดโทรศัพท์เรียกอูเบอร์
อูเบอร์เลยก็ตกลงไปทัน
ก็มีภาพคู่กับพระอาร์ตกับพระดุ๊กนะฮะ
เป็นยังไงล่ะคะระดับนางเอกเขาก็ยังโดนนะฮะ
แท็กซี่ประเทศเหล่านี้สุดยอดค่ะ
ก็รับเออ เออแต่ว่าไป ก็ต้องรับอยู่แล้วแหละ
งานเดียวกันเหมือนกัน ใช่แต่ว่าเธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
แต่คนที่จะมาวัดราชบพิษเนี่ยจะต้องมาอีกด้านหนึ่ง

แต่วันนั้นก็ปิดถนนด้านหน้า เออวันนั้นวันนั้นก็ปิดด้านหน้าตรงริมคลองหลอด ก็ต้องไปต้องไปวนออกด้านหลัง เออวันนั้นน่ะนะฮะ ที่วัดราชบพิตรเลย เข้าด้าน ด้านหลัง

เยอะนะครับก็เป็นดีอะวันนั้นโอเคเลย
ดีด้วยนะคุณมดดำก็สวยนะคะคุณมดดำใช่
ดำสวยสิเดินไหว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งวัน

มาเรื่องนี้คุณแพทย์นับประพาเรื่องนี้นะฮะ
คุณแพทย์ได้มีการสวนกลับดราม่านะครับพยายามดันน้องเรสซิ่งให้ดังเท่ากับเป่านะครับ

แพทย์นับประพาออกมาพูดกระแสดราม่าหลังน้องเรสซิ่งนะฮะติดอันดับขวัญใจ
แต่กลับมีคนมองว่านางเอกสาวพยายามจะดันลูกชายให้ดังเท่าน้องเป่า

โดยแพทย์นะฮะได้มีการเปิดใจถึงเรื่องนี้นะครับว่า
ถามถึงดราม่าน้องเรสซิ่งติดอันดับขวัญใจ
หลายคนมองว่าพยายามดันลูกให้ดังเท่าน้องเป่า
เปล่าแพทย์ตอบว่าอย่าไปเทียบเลยค่ะ

ตอนเป่าหลายคนก็ยังไปดราม่าว่าแม่กุ๊บกิ๊บพยายามดันลูกเหมือนกัน
ทุกคนไปหากระแสอื่นมานะครับ
ทั้งที่เขาเองยังเด็กนะครับ
แค่ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนเอง
การที่พ่อแม่บางคนลงรูปลูกก็เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา

งานทุกอย่างทุกที่ที่แพทย์ไปก็มีแต่ลูก
ก็มีแต่ลูกคนเดียวที่คอยดูเป็นกำลังใจ
ส่วนแม่บางคนเขาไม่ลงรูปลูกบ่อย
อันนั้นก็เป็นส่วนของแม่บางคนที่เขาไม่ได้ลง

เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะก็คงจะลงรูปลูกแบบนี้
แต่จะดันลูกหรือไม่ดันมันไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวกับว่าคนชอบหรือไม่ชอบ
นอยไหมพอเจอกระแสแบบนี้แพทย์ก็ตอบบอกว่า

ไม่ได้ใส่ใจอย่างที่บอกว่าข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยตลอดเลย
วันหนึ่งนะครับคุณแม่จัดอันดับให้ลูกเรา

โดยที่เราก็ไม่ได้ไปขอซึ่งเราก็ทำตัวปกติ
น้องอยู่มา สิบเอ็ด เดือนจะปีนึงแล้วเพิ่งจะมาดราม่า
คุณลงรูปลูกฉันมาตลอด สิบเอ็ด เดือนกลับไม่ดราม่า
ดราม่าตอนมีการจัดอันดับ อันนี้เนี่ยก็คิดเอาเองเลยละกัน

เรากับกุ๊บกิ๊บยังคุยกันเหมือนเดิมไหมแพทย์ก็ปรึกษากุ๊บกิ๊บตลอดนะ

ว่าคนที่มีปัญหากับแพทย์เนี่ยก็ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
แต่ตัวเราเองที่เป็นแม่เพื่อนในวงการ

และรู้สึกไงบ้างที่น้องเรสซิ่งเป็นที่รู้จักมากขึ้น

เพชรเพิ่งจะไม่ใช่เพิ่งจะมาดันลูก

มันเกี่ยวอะไรว่าเราดันหรือไม่ดันทุกวันนี้

สิ่งที่เรารู้สึกที่สุดเลยคือเราภูมิใจมาก

อยากจะบอกเขามากว่าการที่มีคนรักหนูมันเป็นบุญของหนูมากนะลูก
เออคุณคุณหนุ่มคือการจัดอันดับพวกนี้มันมันคือ
คนที่ถูกจัดอันดับเนี่ยไม่รู้เรื่องราวด้วยอะไรเลยนะ
อันนี้ไม่แฟร์นะสำหรับพี่นะคือคือแล้วก็เหมือนเอาเด็กมาเปรียบเทียบกันซึ่งพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีอะในฐานะที่มีลูกถึงลูกจะโต เอางี้ละกันผมผมขอใช้เวทีนี้พูดแล้ว
กัน เรื่องนี้ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว นะเคยพูดไปก่อนหน้านี้เคยพูดไปแล้วว่าผมไม่เห็นด้วยเลยกับการเอาลูกดาราเนี่ยมานั่งจัดอันดับว่าคนนั้นที่หนึ่ง คนนี้ ที่สองเนี่ยแม้กระทั่งมายู นะฮะบางครั้งเนี่ยอุ้ยมายูได้อันดับนู่นนี่เป็นขวัญใจมวลชนนู่นนี่นั่นผมบอกเลยว่า ผมขอสละสิทธิ์ได้ไหมไม่ต้เออ ว่า น่ารัก กว่า อะไรเงี้ย เออหันมามอง องมาจัดลูกผมให้ผมเป็น ขวัญใจอะไรทั้งนั้นเลยเด็กก็คือเด็กนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเออ
เด็กทุกคนเขามีมุมมองความน่ารักต่างกันไป

ไม่ได้หมายความว่าคนนี้ มันน่ารักกว่า น่ารักกว่า
ไม่ใช่คือเราต้องนึกถึงความรู้สึกของของแบบ
พ่อแม่ด้วยนะ เราไปจัดเขานะ พ่อแม่

มันจะทำให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกหมั่นไส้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
เด็กก็คือเด็กไงมันแล้วเอาอะไรมาตัดสิน
เอออย่างไอ้ ใช่ไงก็คืออย่างอย่างเนี่ยที่เขาจัด เอาอะไรมาตัดสิน
ผมก็ไม่รู้ว่าจัดอะไรยังไงนะคือผมผมไม่เห็นด้วย
คือมันไปกระทบกับเด็กซึ่งไม่รู้เรื่องด้วยเลย
ทำให้คนที่อย่างคุณหนุ่มว่า

แพทย์จะรู้สึกยังไงเปล่า พี่ม้ามองไง

เรื่องของการจัดอันดับเนี่ยนะ
สำหรับเด็กหรือแม้การประกวด

จริงเพราะมันมีความรู้สึกว่าทำอะไร
ที่มันดูไม่เป็นเด็กเกินวัยเกินไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้การจัดอันดับเนี่ย
มันเหมือนกับเป็นการทำการแข่งขัน
เออใช่แล้วเขายังเด็กอยู่
แข่งขันไปแข่งขันกันไปโดยที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราว

สมมุติคนนี้ได้อันที่นี่

ที่อันดับอะไรที่มันรู้ว่าน่ารักทุกคน

เพราะว่าเราตามเด็กเราตามลูกดาราที่อยู่ในอันดับนี้ทุกคน
เราก็รู้สึกว่าอย่าจัดเลยเราเองรู้สึกไม่ดี
ใช่ แต่ก็ไม่รู้สิว่าเขาจัดทำไม
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้บอกแล้วกันนะครับว่า
ต่อไปนี้ถ้าคุณคิดจะจัดอันดับ

ก็เอาใช้เด็กมาเป็นเชิงพาณิชย์นะ

ไม่ดีหรอกนะครับเด็กน่ารักทุกคนอย่าไปแบ่งแยกกันว่า
คนนั้นดีกว่าคนนี้น่ารักกว่าคนนั้นไปเปรียบเทียบคนนี้

อย่างประกวดร้องเพลงยังเออเสียงดีเสียงตกจังหวะดีเต้นสวย

ผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะแล้วแต่เด็กนี่มีความน่ารักใสอย่างเดียว
เอามาเปรียบเทียบกันพี่ว่ามันไม่แฟร์
กับพ่อแม่กับ รอบๆตัว เพราะฉะนั้น คนที่จะจัดอะไรแบบนี้ใช้สมองสักนิด
ถ้าไม่มีก็เคาะดูก่อนว่ามีหรือเปล่ากล้องกล้องหรือไม่มีก็ ทำต่อไป นะ เอาแน่ใจ อะงั้นเดี๋ยว

ยุ้ยจิรนันเขารักกับคุณทันมานานแล้วนะ

ดีจังเลย จะแต่งแล้วจริงจังด้วยจริงจังด้วย
คุณยุ้ยจิรนัน

มีข่าวดีแล้วค่ะก็คุณยุ้ยก็
ถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีหกสองนะฮะ

จะได้มีระยะเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างโอเค

เราเองโตแล้วก็ต้องวางแผน

แล้วก็จะแต่งบ้านจะแต่งที่นี่
หรือว่าไปแต่งที่เรือนหอที่สระบุรีนะครับ

ก็บอกว่าอาจจะมีทั้งที่บ้านที่กรุงเทพแล้วก็ที่จังหวัดสระบุรีด้วยค่ะ
ส่วนทันเขาขอคุกเข่าแต่งงานหรือเปล่า
ยุ้ยบอกไม่ค่ะแต่เขาบอกว่าอยากแต่งแล้วพร้อมแล้ว

เลยก็ต้องเริ่มแพลนเพราะอายุเราก็มากขึ้นทุกวัน

กังวลเรื่องน้องว่าจะมียากหรือเปล่า
น้องยุ้ยบอกว่าบอกแล้วว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราไม่ต้องอยากมากถ้าอยากมากจะไม่ได้
ปล่อยธรรมชาติเลยถ้ามีบุญเขาก็มา
ถ้าไม่มีร่วมกันยังไงก็ไม่มาไม่อยากจะไปเครียดมาก
แล้วก็ตรวจสุขภาพปรึกษาคุณหมอบ้างนะคะ
เดี๋ยวคงต้องตรวจภายในปีนี้คงต้องเริ่มวางแผน
เย่คือถ้าแต่งงานแล้วจะแต่งพร้อมน้องไป
น้องสาวเขาก็มีแฟนมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะ
ถ้าแต่งจริงยุ้ยพร้อมนะตั้งใจอยากจะมี

ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าแต่งงานแล้วจะมีน้องเลยไหม
เขาบอกว่าถ้าแต่งก็อยากมีเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้ว

สมมุติว่าถ้ามีน้องทำงานอาจจะไปทำงานเบื้องหลัง
เราเป็นผู้จัดอยู่แล้วแล้วทันก็คิดไปแล้วด้วยค่ะ
โอ้โหนี่เขาวางแผนทุกอย่างเลยนะทางหนีทีไล่
แล้วทีมงานเป็นไงยังคิดอยู่ค่ะยังไม่ได้สรุป

ถ้าเดือนสิงหาปีนี้ก็จะครบสองปีแล้วค่ะ

ถูกใจไหมถ้าถามอย่างนั้นก็ถูกใจแล้วค่ะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากแล้วไม่เละเทะเหมือนเมื่อก่อน

คนสร้างดราม่าพวกนี้คงว่าง

คือต้องอย่าไปสร้างบรรทัศน์ให้เด็ก
ถูกไหมพี่ไปสร้างบรรทัศน์ให้เด็กว่า

จะต้องแบบต้องอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหมันไร้สาระ
ซีส่งมาค่ะว่าเหมือนป่วยนะคะ

พี่โอเคมากนะมัน พี่โอเคมาก

เดี๋ยวสิมันผมมันสั้นอยู่
แต่ว่าอยู่ได้แล้วอยู่ด้วยแล้วเนี่ยนะมีความสุขดีนะครับแล้วก็รู้สึกดีด้วย
สถานะนะฮะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับนักแสดงสาวหน้าแบ๊วออมสุชา
กับไฮโซหนุ่มแอมพิธาน นะครับ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีตาดีเห็นทั้งคู่
เดินช้อปปิ้งกันที่ห้างดังในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
โดยล่าสุดนะฮะสาวออมนะครับได้ไปทำบุญวันเกิดอายุ สามสิบ ปีที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
พร้อมกับมีการเผยถึงเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
หนุ่มแอมนะครับได้พาไปดินเนอร์สองต่อสอง
แต่ที่ทำเอาเซอร์ไพรส์มากก็คือตอนที่ฝ่ายชายยกเค้กมาเป่าให้
แม้จะไม่มีของขวัญให้แต่อาหารที่ได้ทานด้วยกันถือว่าเป็นมื้อพิเศษแล้ว
แล้วสาวออมก็ยังบอกนะครับว่าเมื่อครั้งที่ตนไปเที่ยวปีใหม่ที่รอนดอนอังกฤษ
แอมก็บินมาหาแบบไม่ได้วางแผนนะครับ
ว่าจะเจอกันว่าจะต้องไปเจอกันมาก่อนนะครับโดยฝ่ายชายเนี่ยต้องไปทำงานที่ยุโรปอยู่แล้วนะครับ
เมื่อมีเวลาว่างก็เลยแวะไปหาสาวออมหนึ่งวัน
ส่วนเรื่องที่หนุ่มแอมนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปก่อนหน้านี้

คุณแอมเนี่ยมาปรึกษาตนเหมือนกันว่าจะต้องไปร่วมงาน
แล้วก็หากเจอผู้สื่อข่าวให้สัมภาษณ์จะต้องทำยังไง
ซึ่งตัวเองเนี่ยก็แนะนำนะครับว่า หากมีเวลาสะดวกในการสัมภาษณ์

พูดคำจำกัดความของสนะในตอนนี้ว่ายังไม่ใช่แฟน
แต่เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้มีความรู้สึกดีที่สุด
ชื่อยาวสถานะยาว

ตอนยังเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ใช่คำว่าแฟนแล้วใช้คำนี้
ตอนนี้คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขสบายดีไหมคะ

คนที่อยู่ด้วย
คนที่อยู่ด้วยแล้วมีแต่ความสุข

สาวไฮโซคุณซูซี่หาไทยเทพ

มหาเศรษฐีที่รวยล้นฟ้าอย่างคุณซูซี่ แม่คุณดอนธีรธดา
ถูกต้องค่ะเธอก็ชอบทำบุญมากเลยทีเดียวนะฮะ
และการทำบุญแต่ละครั้งเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจะบอกให้
เพราะเธอทุ่มเทที่จะทำบำรุงพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
ให้ถึงที่สุดกันเลยทีเดียว จ่ายเงินเท่าไหร่ไม่ว่าไม่เกี่ยง
อันนี้อันนี้ข่าวอันนี้ข่าวบุญใช่ไหมคะ เสียงเหมือนภาคมวยมาก ใช่ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้นะคุณซูซี่เนี่ยก็ไปซื้อแชนเดอเรียเข้าไปใส่ในพระอุโบสถ
ถวายให้กับวัดทุ่งเศรษฐี
แชนเดอเรียโอเคเกือบยี่สิบล้านบาท

ล่าสุดคุณซูซี่ไทเทพก็เลยเปิดเผยอย่างนี้ค่ะบอกว่า
คือว่าตนเนี่ยนะชอบสิ่งสวยงาม ก็เลยชอบทำบุญด้วยแสงสว่างนะ
จากช่อโคมไฟแชนเดอเรียเพื่อจะเพิ่มความสวยงามเนี่ยให้แก่วัด
ไม่ได้มีแบบอะไรเลยแล้วก็มันจะเป็นแรงบันดาลใจ
ให้แสงสว่างใช่จากการเห็นช่อไฟแชนเดอเรียเนี่ย
เหมือนอย่างที่พระราชวังแวร์ซาย
นี่วัดกับวังมันมันไปด้วยกันได้ไงคะคุณซูซี่คะ

เปรียบดังว่าตนจึงสั่งจากแชนเดอเรียม
เพราะว่าเชื่อในคุณภาพของสินค้ามากเลย

ความสวยงามของแชนเดอเรียเนี่ยนะคะ

รออะไรอะไฟนีออน

เขาบอกว่าทางนี้ทำให้วัดดูอลังการขึ้น
แล้วก็ทำให้คนอยากมาวัดมากขึ้น

ตนเนี่ยติดแชนดาเลียช่อใหญ่

ไม่ทั้งหมดคงจะสิบแปดช่อก็ยี่สิบล้านนะนะ
และยังมีไฟอีกหกสิบสองดวง

ใหญ่เพดานก็สูงช่อเล็กก็ดูสวยงาม

เดอเลียหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นคริสตัลกระจก
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบใช้ได้นาน
แล้วเวลาเปิดเนี่ยมันไม่ให้ทำให้เป็นฝ้า
ไม่เป็นฝ้าจึงเลือกใช้แบบคริสตอล
และมีราคาแพงกว่าแล้วก็สวยงามแวววาวมาก
เลิศจริงค่ะอันนี้ขอ ยี่สิบล้าน สบายใจอะไรก็ต้องทำกันไป
ธุต้องสาธุนะทำบุญนะ

ไม่มาฉันก็ไม่มา ใช่ใช่ พี่มาวันพุธใช่ไหม
แกนี่มันเลวร้ายนะมันมีแลกคิวนะ

มาแจ้งสิพี่ต้องแจ้งแจ้งแล้วมันบอกไม่มีใครว่า

พรุ่งนี้มาวิเคราะห์ตัวเลข นี่เขาเลื่อนออกวันไปวันที่ สิบเจ็ด นะ
นี่วันครูใช่ไหมพรุ่งนี้สิบหกใช่ไหมฮะก็ไปวันมรืนนี้
เอาพรุ่งนี้เราก็มาวิเคราะห์กัน พรุ่งนี้วิพรุ่งนี้วิ ครูไม่ โอเค
เออไม่ได้เรื่องแบบนี้ ได้สิครูเป็น
ผู้สอน ชั่วโมงคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ โอเคนะครับ